ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์

สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
พบกันเวลาเดิมนะคะทางไทยรัฐทีวี
วันนี้เรื่องที่จะตีแสกหน้าก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยเลย

ทำไมชื่อนี้ถูกโจมตีถูกพูดถึงบ่อยครั้งเหลือเกิน
ผมคิดว่าคนทั่วไปก็เริ่มรู้จักชื่อแกแล้วนะ

พลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพาน

อันนี้เป็นฉายาเป็นสมยานามที่ตำรวจก็เรียกกันอย่างนั้น
ผมรู้จักแกครั้งแรก
ตอนอยู่เป็นผู้กำกับที่หาดใหญ่
จากนั้นแกก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองขึ้นมา
เพราะว่ามีการทำงานถึงลูกถึงคน
ค่ะ นะฮะ เอ่อมีข่าวบอกว่าแกก็ไปเนี่ยคนชื่ออะไร
โจ้สปอร์ตไลท์โจ้สปอร์ตไลท์ก็คือผู้ที่ทำเพจดังที่ภูเก็ต
บอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องสวยเมืองภูเก็ต
หากโกหกพร้อมเลียซ่วมกินขี้หมา
คือออกมาเปิดเผยว่ามีเรื่องของตำรวจเนี่ย เรียกเก็บสวย คือ

หนึ่งแรงงานต่างด้าวคือคุณต้องเข้าใจนะครับ
ว่าที่ภูเก็ตมีความเจริญเติบโต
แล้วคนใต้เขาไม่ไปเป็นคนงานก่อสร้างหรอก
ก็มักจะมีแรงงานต่างด้าว
ทั้งพวกเนปานที่ไปขายของหน้าร้านแถวป่าตอง
ดังนั้นจึงมีแรงงานต่างด้าวจำนวนมากที่จังหวัดภูเก็ต
จะไม่ว่าทั้งก่อสร้างทั้งโครงการต่าง
ประการที่สองคุณก็เห็นแล้ว
สถานบริการสถานบันเทิงที่ภูเก็ต
ตอนที่ผมไปล่าสุดนะฮะก็บอกว่าที่ภูเก็ต
ก็ขอขยายเวลาเนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยว
ฝรั่งเขามาแล้วเนี่ยเขามานอนอะไรเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เขาอยากจะเที่ยวก็ขยายกันไปปิดกันตีสาม
ตอนนี้มาเข้มงวดอีกก็เอากลับมาเที่ยงคืนตีหนึ่งอีก

เสียตังค์ไหม มีใบอนุญาตหรือเปล่า ฮะ นี่แล้ว เออต้องเสียเออ
ขายเปิดถึงกี่โมง อันนี้คือข้อที่สอง ค่ะ อืม
ข้อที่สามไอ้พวกที่ขายไม่มีลิขสิทธิ์อะ
ขายของ ขายของแบรนด์เนมแต่ว่าไม่ใช่ของจริง
อันนี้ก็โดนอีกบริเวณป่าตองซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาซื้อเยอะเดี๋ยว
ของเก๊ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มีลิขส่งลิขสิทธิ์
รายได้ต่างเขาบอกว่า เก็บมาเดือนนึงเนี่ย เป็นร้อยล้าน
ค่ะ จริงไม่จริงแต่ไอ้ที่มันจริง
มันก็น่าจะจริงมานานแล้วเพราะภูเก็ตมันไม่ใช่เพิ่งเปิด
นะครับ รองโจ๊ก
พลตำรวจตีสุรเชษเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ขึ้นเป็นผู้บัญชาการแล้วนะท่องเที่ยวนี่ก็ยกระดับ
เป็นกองบัญชาการนะฮะทีนี้ก่อนหน้านี้แกก็โดนเรื่องอะไร
ทัวร์ศูนย์เหรียญ ทัวร์ศูนย์เหรียญเพราะแกเป็น ผู้การท่องเที่ยว
ก็จัดการเรื่องทูลศูนย์เหรียญซึ่งไม่เป็นธรรมขายมี
แล้วก็ถ้าขายได้ตามยอดก็จะมีการจ่ายเงินตอบแทน
เอากลับมาฟ้องแก รวมทั้งเรื่องราวต่างนะ
ไม่ว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ ผมก็ถาม ค่ะ
มีโอกาสได้เจอผู้การโจ๊กมาเมื่อกลางวันนี้
เพราะว่าผมไม่เห็นแกไปให้ข่าวใครตอบโต้ใคร
วันนี้ผมก็เลยบุกขอคุยกับแกที่ร้านกาแฟ

คุยกันเลยถามจริงเถอะ รองโจ๊กนะ รองโจ๊กเติบโตเร็วเกินไปหรือเปล่า
คืออายุยังน้อยประสบความสำเร็จบางทีก็อาจจะข้ามหน้าข้ามตา
เป็นที่หนึ่งของรุ่นรุ่นสี่เจ็ดเนี่ยแกเป็นในพลก่อน
ถามว่าแกเติบโตขึ้นมาเนี่ยไปเหยียบตาปลาใครหรือว่าแกไปปราบปราม
ปราบปรามจนคนที่เสียผลประโยชน์เนี่ยร้องเรียนหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดใครเขาตำรวจเขาอยากจะเติบโตแบบรองโจ๊กบ้างจะทำยังไง
ต้องไปใกล้ชิดผู้ใหญ่ไหมหรือว่าจะทำยังไง
มีคำตอบและแกก็เปิดใจคุยกับผมนะคุณนิวนะ
คนที่เป็นตำรวจนะหรือคนที่คิดว่ารองโจ๊กนี่มีเป็นยังไง
เดี๋ยวฟังแกพูดเลยเอากันให้พอเลย
นะว่าแกพูดว่ายังไง หลายครั้งนะ ค่ะถ้างั้น ค่ะ
คุณนิวนะว่าแกไม่เคยตอบใครเลย
ไม่เคยตอบโต้ใครเลย แต่ แกโดน ร้องเรียนไม่ค่อยจะได้ออก มา ชี้แจง
เยอะที่สุดนะ หลายๆเรื่อง เช่นเป็นพลตำรวจตรี ค่ะเออ ค่ะ
ใหญ่กว่าพลตำรวจเอกหรือเปล่า อันนี้แก ก็บอกว่ามีประเด็นเกี่ยวข้องด้วย ค่ะ มีประเด็นนี้ด้วย
นะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ผมก็นำเรื่องนี้ก็ไปคุยกับแก
เปิดอกคุยกันเลยดีกว่า นะลอง โจ๊กเอากันชัดๆเลย ค่ะ แหม
มีกระแสข่าวมาเรื่อยนะ ว่าอย่างนี้
ท่านชี้แจงว่ายังไงท่านจะตอบว่ายังไง
ตำรวจทั่วประเทศเขารอดูอยู่ ท่านมีส่วนกับที่ภูเก็ตไหม
นะท่านจะเติบโตยังไงแหมที่สำคัญเนี่ยนะผมบอกให้
เปิดอกนะแต่ผมไม่อยากพูดเองดูแกดีกว่า
อย่างนั้นไปชมบทสัมภาษณ์บทสนทนาแบบ Exclusive นะคะ
ของคุณชูวิทย์กับผู้การโจ๊กเกี่ยวกับประเด็นต่างที่ถือว่าเป็นกระแสอยู่
แกไม่เป็นผู้การแล้วนะแกขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการแล้วนะ
ต้องเรียกใหม่นะต้องเรียกท่านรองนะ ไปฟังท่านเปิดใจค่ะ รองโจ๊ก
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน ท่านผู้ชมหรือในวงการตำรวจจับตาดู
มีข่าวโจมตีเดี๋ยวบอกว่าท่านรับสวยเดี๋ยวบอกว่าท่านแพ้คดีทัวร์ศูนย์เหรียญถูกฟ้อง
หลายคดีมากมายครับ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับท่านณสถานที่บริเวณนี้
เปิดใจคุยกันหน่อยว่าเพราะอะไรท่านถึงถูกโจมตีมากโตรวดเร็วเกินไปหรือเปล่า
ก็โตเร็วเกินไปเขาเลยโจมตีหรืออย่างไรต้องเชิญท่านมาคุยกันหน่อย
ผมมีโอกาสได้พบท่านชี้แจงและฟังดูซิว่าท่านตอบว่ายังไง
กับกรณีที่เขาโจมตีบอกว่าถ้าไม่จริงเรื่องสวยจะไปอมอุจจาระเลียส้วมอะไรต่างๆ

เพราะอะไรถึงมีข่าวโจมตีท่านตลอด
ไม่ว่าจะเรื่องเก็บสวยไม่ว่าที่ทางภาคใต้ไม่ว่าที่กรุงเทพ

นะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มีการ
ได้รับคำสั่งจากท่านผบตรต่างนะครับ

ปฏิบัติหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่
ภูเก็ตหรือว่าในพื้นที่กรุงเทพ

ผมก็มองว่าเป็นเรื่องการรับราชการ

เราก็ต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ

ผมก็ต้องเรียกว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะนะครับนะฮะ

ตามข่าวเนี่ยตั้งแต่ว่า

หรือแม้กระทั่งท่านเป็นผู้นำของ
รุ่น สี่สิบเจ็ด ที่เติบโต

นี่ผมรู้จักกับท่านมานานนะ นะฮะ ครับ

ว่าท่านเนี่ยทำงานอย่างทุ่มเทหรือว่า
ท่านโดนโจมตีเพราะว่าท่านโตเร็ว

ทำงานของเรานะครับผมก็ต้องเรียกว่า
คือจริงแล้วเราก็ทำงานแบบปิดทองหลังพระอยู่แล้วนะครับ
นะ ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตี

คือสำหรับผมนะครับนะผมก็มองว่า
ถึงเอาผมไปไปไว้ย้ายผมไปไว้ที่กองดุริยางต่างเนี่ย
ผมก็ทำทำให้ให้มีชื่อเสียงได้นะครับ
ความหมายท่านคือทุกตำแหน่ง

ครับครับทุกตำแหน่งผมทำเต็มที่นะครับนะฮะ
แล้วก็คือผมต้องเรียกว่า
คือเปรียบเสมือนคนเล่นกีฬานะครับนะ อ่าครับ
คือผมเนี่ยเป็นนักกีฬานะครับนะเล่นกีฬาชนิดมา
เคยติดทีมชาติมาอะไรต่างนานนะครับ
มันทำให้ให้เรามีสปิริตนะครับ
ในความเป็นเป็นนักกีฬาทำให้นำมาสู่ใช้ในการทำงานได้นะครับ

เราจะผิดหวังสมหวังผมไม่ได้สมหวังตลอดนะครับนะฮะ

ถ้าเราผิดหวังเราต้องกลับมามาแก้ไขตัวเราเองนะครับ
นะว่า เราไม่ดียังไงเราบกพร่องยังไงเราเอ่อ

เหมือนการเล่นกีฬาเนี่ยเหมือนกับเราแข่งขัน
กีฬาเราแพ้นะเราต้องกลับไปฟิตซ้อมอยู่ไหมครับ
แต่ไม่ได้หมายว่าเมื่อเราเมื่อเมื่อเราแพ้กีฬาเราเราเรา
แข่งกีฬาเราแพ้มาเล่นตะกร้อแล้วแพ้
แต่จะไปเปลี่ยนกติกาเข้าใหม่ไปเอาเน็ตออกบ้างไปอะไรบ้าง
ความหมายผมรู้แล้วลองหมายถึงว่าลองเล่นตามกติกา
ไม่ใช่ว่าเล่นแพ้แล้วก็เลยจะไปเปลี่ยนกติกา

คิดว่ามีขบวนการล้มท่านไหม?

เอาตรงเลยลองผมดูแล้วเนี่ย

ไปมาแล้วผมกับคุณชูวิทย์นี่ก็สนิทกันมานานนะครับ

คือผมก็ไม่ค่อยได้ได้ออกไปพูดจาโต้ตอบอะไรทั้งสิ้นนะ

เพราะว่าก็จะปล่อยให้สังคมเขาพิจารณาตัดสิน

นะแต่ว่าในในเรื่องการทำงานเนี่ย
เราก็พยายามพยายามพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ

นะโดยเฉพาะในส่วนของการทำหน้าที่ในส่วนของการเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ

ภารกิจหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือ ทำอย่างไรก็ได้นะครับ
ให้สังคมปลอดภัยให้ประชาชนเขาอุ่นใจเชื่อมั่นต่างๆนะครับ
นะเพราะฉะนั้นในเรื่องขบวนการต่างๆที่ถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ

ผมก็ต้องเรียกว่า คือคือถ้าถามส่วนตัวผมไม่รู้ว่ามีใครบ้างอะไรบ้างนะครับ
แต่ว่า เราทำงานมาเราไปปราบปรามไปจับกลุ่มต่างๆนานานะครับ

ครับทั้งที่เขาอาจจะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะคือ
คือผมผมเรียนว่าคือเราทำงานเนี่ยอาจจะมีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจนะครับนะ
แต่สิ่งสำคัญคือต้องยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับ
ต้องยึดผลประโยชน์ขององค์กรของสังคมส่วนรวมเป็นหลักนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติหน้าที่เป็นข้าราชการของแผ่นดินแล้วนะครับ
ในโจ้สปอร์ตไลท์ที่ภูเก็ตนี่ท่านรู้จักไหม

แล้วรู้ไหมว่าเขาโจมตีท่านเรื่องอะไร
เพราะว่าถ้าถึงขนาดว่าบอกว่าจะอมอุจจาระและยอมไปเลียโถส้วมที่บ้านท่าน

คืออย่างนี้นะครับ คือผมก็ข้อมูลต่างๆผมก็ไม่ทราบหรอกครับ
เพราะว่าภูเก็ตเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงไปบ่อยนะครับนะ
และอีกอย่างผมก็ไม่เคยรับราชการอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ

นะเพราะฉะนั้นในการไปปฏิบัติหน้าที่นะ
ผมอาจจะมีการไปจับกุมไปปราบปราม
ในเรื่องของกระบวนการทัวร์สุริต่างๆนานานะครับ
ร่วมกับทางปปงบ้างมีการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์นะ

ก็ไม่มีอะไรที่ที่ผมหนักใจนะครับนะฮะครับ
ว่าเขาเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งประเด็นที่จะ ถึงผมนะครับ
เขาก็ไปมีคลิปของเขาให้ผมดูนะครับนะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ มุ่งประเด็นถึงผมนะครับนะ
คือผมมองว่าในจังหวัดนะครับในในจังหวัดเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่จังหวัดจะต้องไป แก้ไข ปัญหาภูเก็ตครับนะฮะ จังหวัด ภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตครับ
ในจังหวัดก็จะมีมีผู้การจังหวัดภูเก็ตอยู่แล้วนะครับ
มีผู้กับเมืองภูเก็ตมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่แล้วนะครับครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ที่จังหวัดต้องต้องไปแก้ไขปัญหานะครับ
เพื่อจะทำให้เกิด ความเข้าใจนะครับ
เกิดการ เกิดการดำเนินการที่ที่เป็นชัดเจน
ไม่ทำไม่ทำให้สังคมสับสนนะครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของผมเนี่ยก็คงจะ
ผมเนี่ยไม่ได้ไปรับรู้อะไรอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วแล้ว
ตามที่ข่าววงในเขาบอก
นายปราบ ลูกอดีตนายก นายกเปลี่ยน ที่กระทู้ ครับครับ
ยิ่งไม่รู้จักใหญ่เลยครับ ผมยังงง ครับ โอ้ไม่รู้จักนะ นะฮะ

ไปเก็บ สามพัน ห้าพัน เดือนหนึ่งได้เป็นร้อยล้าน
ท่านคิดว่าที่ภูเก็ตมี ผลประโยชน์หรือมีการ จ่ายสวย
กับทางตำรวจที่ภูเก็ตไหมครับอย่างไรครับ
คืออย่างนี้นะครับผมต้องเรียนว่า
นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการกำชับอยู่แล้ว
ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด

เสมอภาคและเท่าเทียมกัน นะครับ ครับ

นะครับนะใน เรื่อง ทั้ง ตำรวจทั้งทหาร

เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องสิ่งผิดกฎหมายต่างนานาเนี่ย
ก็คงจะจะหมดไปมากเยอะแยะนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่อาจจะเล็ดลอดอยู่บ้างเนี่ย

ที่ต้องไปดำเนินการปราบปรามให้หมดไปนะครับ

อาชญากรรมนะครับนะหรือว่า อบายมุขต่างๆนะครับนะ
จะให้หมดไปจากสังคมโดย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ
แต่ว่าสามารถทำให้อาชญากรรมนั้นเนี่ยอยู่ในภาวะ
ที่ ที่ทำให้สังคมเนี่ยเป็นสุขได้
อาชญากรรมอยู่ในภาวะที่ ไม่ ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเดือดร้อนนะครับ
นะเพราะฉะนั้น เหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจทหารฝ่ายปกครองในวันนี้
ซึ่งวันนี้ยังไม่มีการเมืองนะครับนะ
ก็จะมีเฉพาะตำรวจทหารฝ่ายปกครองที่ต้องร่วมกันทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง
รวมถึง องค์กรภาคเอกชนนะครับ
ขอโทษนะฮะ ถึงวันนี้แล้วเนี่ยท่านรองโจ๊ก มีคดี ครับ
หรือว่าถูกร้องเรียนไปกี่คดีแล้วครับ
ครับคือ ผมนี่ก็มีทั้งทั้งถูกร้องเรียนด้วยนะทั้งถูกชมเชยด้วย
ทั้งชมเชยทั้งร้องเรียนก็ก็คล้ากันไปนะครับ
นะเพราะฉะนั้นคือผมก็มองว่าเราทำหน้าที่นะครับนะฮะ
แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆก็คงจะไม่มีเรื่องนี้ นะครับอ๋อ
ที่ถูกร้องเรื่องกรณีทัวร์ศูนย์เหรียญนะ ท่านยังมีความเห็นว่าไงครับ ครับ
ครับ เห็นไหมครับเรื่องกรณีทัวร์ศูนย์เหรียญนะครับ อ่าครับ
ผมก็มองว่าเรื่องการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญหรือทัวร์ผิดกฎหมาย
ในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของ เรา
ในฐานะที่ดำรงตำแหน่งในสังกัดกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมมองว่าก็เป็นความคาดหวังของสังคมนะครับ
ที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกที่ถูกทางนะครับนะทัวร์เป็นไปโดยถูกต้องกฎหมายรายได้
รายได้เข้ารัฐนะครับแล้วก็คนไทยมีที่ยืนนะครับ
บริษัททัวร์เล็กทัวร์น้อยต่างๆจะลืมตาอ้าปากได้นะครับนะ
มาถึงวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า เดิมที่เรามีการปราบปรามขบวนการทัวร์ศูนย์เหรียญ
โดยเฉพาะประชาชนชาวจีนนะครับนะที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเราลดฮวบนะ
แต่ว่ามาถึงวันนี้นะครับจะเห็นได้เลยว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมีมากขึ้นจริงๆ
แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ กลับมาแล้วนะครับนะฮะกลับมา ครับ
แล้วในปีนี้น่าจะถึง สิบเอ็ด ล้านคนด้วยซ้ำนะครับ
โดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วซื้อขายกินใช้จ่ายนะครับ
เข้ามาใช้เงินในประเทศนะครับต่างกับนักท่องเที่ยวชุดก่อนนะครับ
ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพนะครับอันนี้ผมผมไม่ได้ว่าประเทศไหนนะครับ
แต่ว่า เมื่อเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยรายได้ก็ไม่เข้าประเทศนะครับ
แล้วรูปแบบทัวร์ก็ผิดเป็นทัวร์แบบซื้อหัวขายหัวมานะครับ
แล้วก็ การประกอบธุรกิจนำเที่ยวก็เป็นการขูดรีดต่างๆนะครับ
นะครับ ท่านนะฮะเจ้าของบริษัททัวร์เขาบอกเขาถูกกลั่นแกล้งขึ้นแล้ว
ศาลก็บอกว่ายกฟ้องบริสุทธิ์ ท่านเรื่องนี้ท่านมีความเห็นว่ายังไงครับ?
เขาบอกเขาไม่ผิดนะขึ้นศาลก็ยังถูกจะเป็นการกันแกล้งเขาหรือเปล่า
เขา ร้องเรียนมาจุดนี้ผมอยากจะให้ท่านได้ได้ชี้แจงซะหน่อย ครับครับ

ในการดำเนินการในการจับกลุ่มปราบปรามเนี่ยเรามีการร่วมกันหลายหน่วยนะครับ
ทั้งในส่วนของสำนักงานปราบปราม การฟอกเงินนะครับนะหรือปปงนะครับนะ
แล้วรวมถึงตำรวจรวมถึงทหารรวมถึงกระทรวงพาณิชย์นะ
กระทรวงพาณิชย์ก็คือกรมพัฒนาธุรกิจ และการค้านะครับนะ ครับ ครับ
และรวมถึงกรมสรรพากรสิ่งสำคัญนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องมาตรการภาษีต่างๆเนี่ยเป็นมาตรการที่ทำให้พิสูจน์ได้นะครับ
นะว่า บริษัทเหล่านี้เนี่ยมีการชำระภาษีถูกต้อง หรือไม่ นะครับอ๋ออ๋อครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือจะประกอบธุรกิจอะไรแล้วแต่นะครับนะ
จะต้องมีการชำระภาษีโดยถูกต้องด้วยกฎหมายนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของมาตรการภาษีเนี่ย

อย่างนี้ผมคือตรงนี้ต้องปล่อยให้เป็นตามกระบวนการกฎหมายก่อนนะครับนะฮะครับครับ
แต่ว่าในข้อมูลเนี่ยทั้งกรมสรรพากรคือเอ่อ
ในการบูรณาการร่วมกับหลายหน่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนว่า
ไม่มีใครไปกลั่นแกล้งนะครับนะเพราะว่า เราร่วมกันหลายหน่วยนะครับ
นะเพราะฉะนั้นในทุกหน่วยเนี่ยก็ต่างมี กฎกติกามีกฎหมายอยู่ในมือทั้งหมดนะฮะ
ที่ต้องบูรณาการร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการดำเนินการเนี่ย
ก็เป็นการทำงานร่วมกันด้วยความ จริงจังนะครับ
เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาตินั่นเองนะครับ
ท่านครับถ้าอยากจะชี้แจงให้กับบรรดาข้าราชการตำรวจที่เป็นรุ่นน้องๆท่าน
แล้วอยากจะเติบโตอยากจะเอาท่านเป็นตัวอย่างเนี่ยแล้วต้องมาโดนร้องเรียนเยอะแบบท่านเนี่ย
อาจจะให้น้องๆเข้าใจว่าชีวิตท่านเนี่ย กว่าจะมาอย่างเงี้ยเออเดือดร้อนยังไง ครับ
ก็อย่างนี้นะครับนะก็ในการรับราชการตำรวจนะครับ
หรือในการเป็นข้าราชการประจำนะครับนะก็ก็เขาบอกแล้วว่าเราเป็นข้าราชการของแผ่นดินนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจิตใจสำคัญคือต้องหนักแน่นนะครับ
ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้วนะครับเราต้องเ, เดินหน้าต่อไปนะครับ
แล้วก็ ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะเราทำ ทำงานหน้าที่นะครับ
อย่างเช่นตำรวจนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับตำรวจเนี่ยคิดอย่างเดียวเลยว่า
ถ้าเมื่อไหร่ตำรวจทำงานนะครับไม่ต้องให้ผู้บัญชามาบอกไม่ต้องให้ ผู้บัญชาการมาบอก
เมื่อไหร่ตำรวจทำงานเนี่ยเมื่อนั้นคนที่จะบอกก็คือประชาชนนะครับอืม
เมื่อไหร่ตำรวจทำงานเมื่อนั้นชาวบ้านจะรู้ นะครับอืม
ครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับถ้า ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งเราทำเนี่ยอยู่ในหน้าที่เรานะครับ
ทำตามกรอบอำนาจที่รับภารกิจที่รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่นะเราเดินหน้าต่อไปนะนี่
คิดอย่างนี้นะครับนะก็ทำให้เราอยู่สามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับนะ ครับครับ
ไปติดตามผู้ใหญ่ไหมหรือว่าที่เขาว่าเรื่อยว่ารองโจ๊กไปติดตามท่านพล พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อย่างเงี้ยต้องจำเป็นไหมครับ ครับครับ

ที่ เขาว่าท่านอย่างนี้ ท่านท่านต้องชี้แจงหน่อย ผมครับครับครับครับ
ครับครับก็ต้องเรียกว่า คือในการ รับราชการนะครับนะ เราก็มีผู้บัญชาอยู่แล้วนะครับนะฮะ
ซึ่งในการทำหน้าที่เนี่ยนะเราต้องทำหน้าที่ในหน้าที่ประจำเราให้เข้มแข็งนะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ให้เข้มแข็งนะครับนะส่วนจะไปรับคำสั่งจากท่านผบตรท่านผู้บัญชาการเนี่ย
อันนี้เราต้องต้องรับคำสั่งอยู่แล้วนะครับนะหรือรับคำสั่งจากท่านรองนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราต้องรับคำสั่งเพราะถือว่าเป็นผู้บัญชาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ยศตำแหน่งเนี่ยมาพร้อมกับความรับผิดชอบ นะยศยิ่งมากตำแหน่งยิ่งมากความรับผิดชอบต้องยิ่งสูงขึ้น นะครับครับ
นะเพราะฉะนั้นจะอย่างไรแล้วแต่นะครับนะเมื่อรับมอบหมายภารกิจมาแล้วต้องทำให้เรียบร้อยนะครับนะครับ
เอาละครับ ให้พบกับท่านรองโจ๊กเพราะว่าข่าวหลายกระแส ทุกสื่อมักจะโจมตี
และก็ไม่เคยให้โอกาสท่านได้ชี้แจงมาก่อนไอ้รายการผมนี่ ธรรมดานี่ผมก็กับตำรวจนี่ไม่เบื่อไม่เบา
ท่านรองโจ๊กต้องชี้แจงก็ได้ชี้แจงแล้วนะให้ประชาชน คนไทยได้ดูและก็ได้ให้ข้าราชการตำรวจได้ดูเป็นตัวอย่างด้วย
ว่าคนจะเจริญเติบโตเนี่ยก็ต้องอย่างท่านละท่านมีอะไรที่จะฝากไว้สุดท้ายไหมครับ
ข้าราชการตำรวจนะครับนะที่ทำหน้าที่อยู่ในขณะนี้นะครับนะข้าราชการตำรวจทุกนายก็จะได้มีความที่ดีนะครับ
แล้วก็เรื่องการแจ้งบ่อแสข้อมูลต่างนะครับ

นะว่าถ้าพบเห็นในเรื่องของนักท่องเที่ยวในเรื่องของมิจฉาชีพต่างๆนะครับ
ก็ขอความกรุณาแจ้งมาได้ที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ
เรามีหมายเลขสายด่วนของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวอยู่นะครับ

ท่องเที่ยวนี้แยกออกจากที่ที่นครบาน
แยกออกจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
แยกออก แยก ออกนะ ครับก็ขอขอบคุณมากครับแก้วจากนครบาลครับ เป็นกองบัญชาการครับ
ท่านรองโจ๊กครับ ก็มีโอกาสก็คงจะได้มีโอกาสมาชี้แจง ครับ ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
เห็นไหม แกบอกว่าแกเป็นนักกีฬา ความเป็นนักกีฬาของแกเนี่ยแกเล่นตามเกม ค่ะ
ไม่ได้เล่นนอกเกมแต่บางคนเนี่ยเล่นแพ้แพ้เสร็จแล้วก็ไปหาเรื่อง
ไอ้นู่นผิดไอ้นี่ผิดจะเปลี่ยนกติกา
แกบอกแกไม่เคยเปลี่ยนแกเป็นนักกีฬาสู้กันตามกฎตามกติกา
แกทำงานถึงลูกถึงคนก็ผมบอกแล้วไงว่าเอาลองดูหน่อยเปิดใจหน่อยลองโจ๊กเอาเลย
แล้วก็บอกว่าแกทำตามกฎทำตามระเบียบไม่เคยออกนอกรู่นอกทาง
คนที่แพ้ไอ้คนที่ไม่ได้เป็นตำแหน่งนี้ก็ไปร้องว่านายครับไอ้นี่มันอย่างนั้นไอ้นี่มันอย่างนี้
ก็พูดง่ายว่าทำดีก็ต้องระวังตัวทำงานเพื่อประชาชนอย่างที่แกบอกนี่แหละ
มีคนจะไปเปลี่ยนกฎเปลี่ยนกติกาแต่แกก็ไม่เคยทำเพราะฉะนั้นว่ายังไงก็เห็นอยู่แล้วนะ
ก็จะถามใครก็ต้องถามผมแหละเรื่องนี้เรื่องตำรวจเนี่ย
คุณชูวิทย์ก็รู้ดีอยู่แล้วนะเกี่ยวข้องกับตำรวจนะมีข้อมูลเชิงลึกมากมายทีเดียว
แต่ไม่ใช่แค่เรื่องข้าราชการตำรวจเท่านั้น

เรื่องเกี่ยวกับการดูแลอาหารการกินของเด็กของน้องนักเรียน
จะเห็นใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้คุณดูเลย
ว่าให้ท่านผู้ชมเห็น อาหารกลางวันหนึ่งจาน
อาหารกลางวันเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยให้นักเรียนกินเป็นยังไง

เนี่ย ต่อหัวเนี่ยเยอะเท่าไหร่ เอาไปให้คนเขาทำนะมีต้นทุนให้ด้วย

มาแฉแหลกขยี้ยับเรื่องนี้กันสักครู่เดียวค่ะ

ตอนนี้เนี่ยหลักฐานอยู่บนโต๊ะของชูวิตตีแสกหน้าแล้ว
เห็นชัดว่าสองถาดเนี่ยถาดหลุมที่เราคุ้นเคยกัน
สมัยเด็กสมัยอยู่โรงเรียนเนี่ยเป็นแบบนี้แหละ
แต่ทำไมสองถาดมันไม่เหมือนกันอะไรยังไงคะ?
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณนิวครับ
อันนี้คือที่เขาทำเลี้ยงอาหารกลางวัน

ต้นทุนต่อหัวของเด็กแต่ละคน ให้ ยี่สิบ บาท เขาให้หัวละ ยี่สิบ ครับ
คือให้นักเรียนหัวละยี่สิบนะฮะ
คือโครงการนี้เป็น โครงการอาหารกลางวัน ค่ะ อืม
กระทรวงศึกษาที่การเริ่มโครงการนี้ปี สองพันห้า
แต่ละโรงเรียนได้ดำเนินการในรูปแบบหลากหลายตามสภาพโรงเรียน
โรงเรียนจัดอาหารขายในราคาถูก
โรงเรียนนำให้นักเรียนสร้างผลผลิตทางการเกษตร
สมทบในโครงการอาหารกลางวันเพื่อลดต้นทุนอาหาร
ลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ก็ว่าไป

กองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน

พศสองห้าสามห้า นำดอกผลที่ใช้กองทุนมา นะครับ ค่ะ
โดยขณะนั้นยังเริ่มต้นก็รัฐบาลก็ให้เงินมาก่อน
นะฮะ ให้มาอุดหนุนก่อนอุดหนุนโรงเรียนนี่แหละ นะครับ

เงินกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน
เงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับโครงการอาหารกลางวัน อืม
เงินรายได้จากสถานศึกษาเพื่อโครงการอาหารกลางวัน
ค่ะ สามส่วน

ทีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมารัฐบาลเพิ่มให้เป็นหัวละ

ยี่สิบ ปัจจุบันนี้เด็กที่จะได้กินอาหารแต่ละมื้อเนี่ยมี ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งมื้อเนี่ยนะ

นะครับยี่สิบบาทต่อหัวท่านผู้ชมลองดูดีๆนะครับ

คุณชูวิทยแจกแจงได้ไหมว่า มันมันมีต้นทุนอะไร

เพราะรายการเราไม่แจงไม่ได้
ไม่แจงก็เดี๋ยวไม่ชัดไอ้ที่บอกว่ายี่สิบบาทเนี่ยนะที่ได้อยู่ทุกวันนี้
ถาดนี้ถาดนี้นะค่ะอะหนึ่งมีอะไร

ข้าวเขาบอก๑๒๐กรัมผมเช็คมาแล้วล่ะนะ๑๒๐กรัม
เด็กปฐมทานประมาณนี้ก็คงพอได้

ที่โรยเนี่ยก็คือตามที่เห็นในรูปนะเศษหมู

เศษหมูอีกประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบกรัม
จะถึงหรือเปล่านะเอาละตีไปเลยหนึ่งบาทสี่สิบสามนะ
เศษหมู เนี่ยนะ ขนมมีขนมใช่ไหมกี่ ชิ้นนั่นน่ะ นะ ขนมหกชิ้นค่ะ ค่ะ มี ขนมอยู่ หก ชิ้น ค่ะ
บาท ค่ะ รวมแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
รวมแล้วเท่าไหร่ครับ รวมแล้ว ค่ะ เป็นทั้งหมด หก บาท สตางค์อ้าว หกบาทแปดสิบสาม

ก็นี่ไงยี่สิบบาทลบไป ยี่สิบบาทนะ
ตามที่ได้ตามงบได้ยี่สิบบาทนะหกบาทแสนสามเหลือสิบสามบาท
บาทสิบเจ็ดสตางค์ หายไปไหน
สิบสาม บาท ค่ะ อันนี้ ภาษาผมเรียกอะไร ค่าเก๋าเจี๊ยะ เรียกว่า

นะฮะเก๋าเชียก็คือเบี้ยบ้ายลายทาง

นี่คือปริมาณโภชนาการของเด็กนักเรียน

ซึ่งได้งบประมาณจากรัฐบาลมา ยี่สิบ บาท

ผลไม้ก็ไม่มีนะคะมันไม่ครบ
บาทสิบเจ็ดสตางค์ไปที่ไหนคุณนิวครับ ลูกหลานของคนไทย ทั่วทุกภาคทุกจังหวัด นั่นสิคุณชูวิทย์ ค่ะ
อุดหนุนจากรัฐบาลมื้ออาหารกลางวันยี่สิบบาทแต่อย่างนี้
คุณนิวดูหรือท่านผู้ชมดูยี่สิบบาทได้ไหม

ข้าวสองบาทสี่สิบเศษหมูบาทสี่สิบสาม
ขนมสามบาทรวมหกบาทแปดสิบสาม
ทำไมกำไรเยอะจัง

จะกี่หมูกี่หมามีน้ำมันมีค่าแก๊สมีค่ากำไร

ให้ไปเลยสิบบาทเพราะว่าจริงเนี่ยต้นทุนผมตีให้ดูแล้ว

สองบาทสี่สิบข้าว

ไก่ทอดกระเทียม

ไก่ทอดกระเทียมอะห้าบาทสี่สิบ

ขนมอีกหกชิ้นสามบาท

บาทสี่สิบเจ็ดสตางค์
ยังไม่ถึงยี่สิบแต่ว่าดูแล้วนี่มีหลากหลายมาก

สตางค์ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับคนทำต้องมีกำไรใช่ไหม อ้าวไม่งั้นก็ทำไปไม่มีกำไร ต้องแน่มีค่ะ
นี่ก็สิบห้าบาทสี่สิบเจ็ดเขาได้กำไรประมาณสี่บาทกว่า ตีซะว่าห้าบาทห้าบาทเนี่ยห้าสิบห้าร้อย ค่ะ
ทำสองร้อยคนได้พันหนึ่งแล้วไม่พอเหรอนี่ยังมีกำไรนะ ค่ะ นี่เราคิดแบบ แบบนี้คือแบบที่ โรงเรียน แชร์กัน
เห็นเป็นอาหารกลางวัน ต้นทุนจริงๆหกบาทแปดสิบสามแต่รัฐจัดให้ยี่สิบบาทหายไปสิบสามบาทสิบเจ็ดสตางค์ เออ
อันนี้ คุณนิวสิบห้าบาทสี่สิบเจ็ด สิบห้าบาทสี่สิบเจ็ดมีปริมาณเพิ่มขึ้นมีไก่ อันนี้ไม่มี นะมีแกงจืด อืม ค่ะ ค่ะ เออ
ท่านผู้ชมมาดูเอาละกันนะครับลูกหลานท่านกินแบบนี้หรือเปล่า นะถ้ากินแบบนี้เนี่ย
ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่างบประมาณที่กระทรวงศึกษาธิการได้รับจากรัฐบาลเป็นเงิน ยี่สิบ บาทต่อคนต่อมื้อ
ทีนี้ต้นทุนเนี่ยถามว่าเอาเอาให้ชัดสินะเอาละผักกาดขาว เต้าหู้หลอด
ผักกาดขาว สามสิบ กรัมนะฮะเต้าหู้หลอด แปด กรัม หมูบด ยี่สิบ กรัม ต้นหอมขึ้นช่าย ค่ะ อ่า
คุณนิวมีอะไรมากกว่านี้ไหม ละเอียด มีหลายอย่างเอาน้ำน้ำไม่คิดแล้วกันนะ ค่ะ
อันนี้แหละเท่าไหร่สี่บาทหกสิบเจ็ด อืมอันนี้คือถ้ายิ่งทำปริมาณมากเนี่ย
ต้นทุนก็อาจจะถูกลงกว่านี้ก็เป็นไปได้ด้วยใช่ไหมแต่นี่เราแยกย่อยให้เห็นชัดเจนเลยว่า
ส่วนประกอบต่างที่มันเป็นหนึ่งเมนูเนี่ยมันราคาเท่าไหร่
อันนี้ไก่ทอดกระเทียมค่ะอกไก่เจ็ดสิบกรัมกระเทียม ศูนย์จุดหก กรัม
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยละเอียดไหม ละเอียดนะ ห้าบาทสี่สิบ ละเอียด เท่าไหร่ห้าบาทสี่สิบ
ตรงนี้ต้นทุนห้าบาทสี่สิบขนมสามบาทมีหกชิ้นนะข้าว ร้อยยี่สิบ กรัมสองบาทสี่สิบ
ดิฉันได้กินอย่างนี้ก็มีความ สุขละ ค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ยก็ คือสิบห้าบาทสี่สิบเจ็ด
อย่างนี้คุณชูวิทย์เรามาแจกแจงให้เห็นชัดเจนว่าแม้จะได้งบประมาณจากกระทรวงมา
หัวละยี่สิบบาทก็จริงแต่ทางโรงเรียนบางโรงเรียนเขามีข้อจำกัดในการจะทำอาหารกลางวัน
อาจจะต้องเอาเงินไปหมุนไปบริหารอะไรต่างทำให้มันต้องลดทอนค่าอาหารกลางวันลงหรือเปล่า
ก็เลยเป็น ปัญหาแบบ นั้นไง ไม่รู้สิ คะ ไปทำ หมุนเข้ากระเป๋าเหรอ หมุนเข้า กระเป๋าใช่ไหม
อย่างอื่นหรือเปล่า อะไรที่สำคัญกว่าอาหารการกินโภชนาการของเด็กที่กำลังเจริญเติบโต

โรงเรียนต่างจังหวัดมีแท้งน้ำ
แท้งน้ำเก่าก็ต้องไปเอาน้ำจากเทศบาลมาส่งมากรอกให้
นี่คือคุณภาพของเด็กนักเรียนไทยในยุคสมัยนี้หรือครับคุณนิวครับท่านผู้ชม
ก็ลองสังเกตเอาดูแล้วกันผมทำให้เห็นเปรียบเทียบให้ชัด
หรือว่าแม้กระทั่งต้นหอมผักชีผมคิดต้นทุนหมด
คิดยังไงมันก็สิบห้าบาทสี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วนี่คิดไปปริมาณมากเข้า
เด็กมีคนทำคนห้าคนสิบคนยี่สิบคนหรือโรงเรียนไหนมีเป็นร้อยคนถูกไหม ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีกำไรเพราะสิบห้าบาทสี่สิบเจ็ดยังกำไรอยู่สี่บาทกว่า
บาทกว่าทำสองร้อยคนก็ได้ละเกือบพัน
นี่เราชี้แจงแยกย้ายให้เห็นชัดเลยนะว่าต้นทุนของอาหารกลางวันแต่ละ
หัวเนี่ยมันสามารถทำได้ขนาดนี้เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะไปบุกโรงเรียนบ้างสักวันสองวันนะ
ไปตีแสกหน้าดูไปดูกันหน่อยว่าโภชนาการของเด็กเป็นยังไงวันนี้
ไหวไหม เอาไหมคุณคุณคุณนิว นะกินอย่างเงี้ย ดิฉันไม่อิ่มแน่นอน นึกถึงสมัยเด็กๆดิฉัน แบบนั้น
ผักมีไหม ไม่มีมันไม่ครบห้าหมู่อยู่แล้ว
อันนี้เศษหมูนะอันนี้คือสิ่งที่ผมทำที่เห็นในภาพที่ถ่ายมาจากโรงเรียนเป็นอาหารกลางวันก็คือแบบนี้
ค่ะ ค่ะ นี่คือสิ่งที่ผมนำเสนอ นะถ้ากระทรวงศึกษาธิการพิจารณาเอาละกันนะ ว่าเด็กนักเรียนไทยในวัยเจริญเติบโตควร จะกินแบบไหน ค่ะ ค่ะ อะ
วันนี้หมดเวลาตีแสกหน้าพรุ่งนี้มาว่ากันต่อวันนี้ลากันก่อนสวัสดีค่ะ